พบกับผมนะครับป้องณวัฒน์ในรายการเศรษฐีป้ายแดงและเนยโชติกาใบตอง
อาร์มชนะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ดูก่อนรวยก่อนทางไทยรัฐทีวีช่อง สาม